สวัสดีครับชีวิตคนกับโรงพยาบาลเป็นเรื่องใกล้ตัว
ที่จะต้องติดตามครับว่าความเดือดร้อนของคนทั้งที่
ใช้บริการโรงพยาบาลของรัฐตามสิทธิ์บัตรทอง
ความเดือดร้อนของคนชั้นกลางที่ต้องไปพึ่งพาโรงพยาบาลเอกชน

เมื่อวานนี้ขีดเส้นใต้เรื่องของคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง
ซึ่งตอนนี้มีอยู่ สี่สิบแปด ล้านคน ไปใช้โรงพยาบาลของรัฐ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่
บอกว่าต้องไปปรับให้ได้สองเรื่อง
รอพบหมออย่าให้เกินหนึ่งชั่วโมง สอง
รอยาก็อย่าให้นานเกินเหตุ
ทั้งสองเรื่องนี้กำชับว่าต้องทำให้ได้
ผมได้พยายามตรวจสอบกับผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องหลายฝ่าย
มีแนวโน้มจะทำได้จริงครับ
เรื่องของการไปรอคิวอย่าให้เกินหนึ่งชั่วโมงได้พบหมอนั้นเนี่ย

มีโรงพยาบาลหลายแห่งเขานำร่องไปแล้วนะครับ
โดยเขากำหนดเวลาจัดคิวให้เป็นช่วง
ไม่จำเป็นต้องไปแต่ตีสี่ตีห้าแล้ว
ใครได้คิวสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงก็ไปรอสิบโมงได้
แต่ว่าอย่างว่านิสัยคนไทยโดยเฉพาะคนมาจากต่างจังหวัดไกล
มาเช้าเอาไว้ก่อนดีกว่า ไม่รู้จะไปไหน
มาถึงก็ถอดรองเท้าเรียงเรียงเข้าคิวไว้อย่างนั้น
แล้วก็นั่งรอจนกว่าจะถึงเวลา
อันนั้นว่าไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง
แต่ในระบบเนี่ยเขาพยายามจะทำให้ได้อยู่
อันที่สอง เรื่องให้ร้านขายยาเป็นห้องยาของโรงพยาบาล
ตอนนี้ก็นำร่องไปแล้วสามสิบกว่าร้านในกรุงเทพนี่แหละ
รับใบสั่งยาจากหมอแล้วไปที่ คลินิกไม่ใช่
ไปร้านขายยาปากซอยได้เลยไปยื่นความจำนงเขา
เขาจะเขียนชื่อนามสกุลบันทึกไว้จ่ายยามาเงินไม่ต้องจ่าย
พอถึงเวลาโดยระบบเนี่ยสำนักงานหลักประกันสุขภาพ
เขาจะคอยดูตัวเลขเดือนหนึ่งเข้าไปเคลียร์ให้ทีหนึ่ง
มีคนมารับยาไปเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้ก็สะดวก
มีโอกาสที่จะเป็นข่าวดีสองเรื่องนี้เร็วนี้แหละครับ
เขานำร่องไปแล้วเขาพยายามจะขยาย ต่อไปนี้เทคโนโลยีต่าง
ทีนี้มาถึงความเดือดร้อนของคนชั้นกลางที่พอมีเงินหน่อย
ไปใช้โรงพยาบาลเอกชนแต่แม้เงินที่มีอยู่
เนี่ยเข้าโรงพยาบาลทีเนี่ยมัน หมดหรือหมดไปเยอะเพราะ ค่ายาก็แพง
ค่าบริการทางการแพทย์ก็แพงเข้าไปทีนึงหมดเท่าไหร่เท่าไหร่
มากมายมหาศาลก็มีความเคลื่อนไหวว่าเรื่องนี้ต้องมีคนมาแก้ไข
ในที่สุด ทางฝ่ายราชการคณะกรรมการกกร รวมทั้งกรมควบกรม การค้าภายใน
เขาก็ไปวางกติกาอะไรต่ออะไรไว้เยอะครับหลายเรื่อง เรื่องที่หนึ่งที่สำคัญมาก
โรงพยาบาลทุกโรงต้องแจ้งราคายา ให้ผู้ป่วยหรือคนไข้ได้ทราบ
ราคายานี้เนี่ยถ้าเรารู้ราคาต้นทุนเท่าไหร่
เราจะรู้เลยว่าต้นทุนเท่านี้เขามาบวกเราเท่านี้อ้าวสมเหตุสมผล
แต่ไม่ใช่ต้นทุนหนึ่งบาทมาบวกสี่ร้อยกลายเป็นสี่ร้อยบาทจากต้นทุนหนึ่งบาท
อันนี้ไม่ไหว ฉะนั้น มาตรการเรื่องโรงพยาบาลต้องแจ้งราคายา
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งมาตรการเรื่องค่าบริการจีปฐะ
เข้าไปแล้วพอวันออกเห็นบินแล้วโอ้โหอะไรกันเนี่ยเยอะแยะไปหมด
ใส่เข้าไปค่าบริการพยาบาลค่าโน่นค่านี่ค่าอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
ถามว่า ขณะนี้ มีความคืบหน้าไปถึงไหนแก้ปัญหาความเดือดร้อนไปได้มากน้อยแค่ไหน
มีองค์กรหลายองค์กรที่จับจ้องเรื่องนี้อยู่โดยเฉพาะมูลนิธิ เพื่อผู้บริโภค
คุณสาลีอ๋องสมหวังนั้นเขาสู้เรื่องนี้กันมานานตอนนี้เขาก็จับตามองอยู่เขามอนิเตอร์อยู่
เดี๋ยวไปถามกันหน่อยว่ามาถึงวันนี้ผลที่ออกมาเป็นยังไงสวัสดีฮะคุณสาลีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ เป็นยังไงครับพออยู่ในเกณฑ์น่าพอใจหรือยัง
ก็ต้องเรียนว่า กระทรวงพาณิชย์ทำเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะฮะแล้ว ก็ตอนนี้เนี่ยก็มีการขอ ข้อมูลยาของโรงพยาบาลเอกชน ครับ
ก็ทราบว่ายังมีโรงพยาบาล จำนวนไม่เยอะแล้วนะฮะประมาณสัก ยี่สิบกว่าโรงที่ยังไม่ได้ให้ข้อมูล กับทางกระทรวงพาณิชย์
แต่กระทรวงพาณิชย์ก็ พยายามที่จะตามอยู่นะฮะ

ถ้าไม่ให้เนี่ยก็กระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยก็มีอำนาจในเชิงที่จะลงโทษในกรณีที่ไม่ให้ข้อมูลได้
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าถ้าให้มาทั้งหมดเนี่ย ภายในสัปดาห์นี้กระทรวงพาณิชย์ก็น่าจะ มีข้อมูลที่จะให้ผู้บริโภคตรวจสอบเวลาไป ใช้บริการที่โรงพยาบาลเอกชนได้
โดยเฉพาะ ตรวจสอบเอ่อว่ายานั้นแพงหรือไม่โดยเปรียบเทียบกับ เอ่อเรียกว่าราคายาในกรณีที่ สำนักงานการแพทย์ฉุกเฉิน จ่ายให้กับ โรงพยาบาลเอกชน ครับ
วิธีตรวจสอบนี่ทำยังไงคนถ้าเขาไม่ไม่ชำนาญเรื่องเทคโนโลยีเขาเขาจะตรวจสอบยังไงครับ
ซึ่งสามารถที่จะให้เขาออกใบเสร็จแบบละเอียดเนี่ยได้นี่เป็นอันที่หนึ่งอันที่ สองเนี่ยก็คือว่า อ๋อฮะ
ถ้าเราเห็นว่าเมื่อเปรียบเทียบแล้ว
ราคาเนี่ยมันแพงกว่าเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปซื้อยาที่ร้านขายยา
หรือไปซื้อยาที่อื่นได้
สมมุติอย่างนี้นะฮะสมมุติมีบาร์โค้ดแล้วเราเรารู้เรื่องเทคโนโลยี
เราส่องเข้าไปในบาร์โค้ดสมมุติผมได้ยามาห้าตัว
ตัวที่หนึ่งสมมุติว่าโรงพยาบาลบอกว่าหนึ่งกล่อง สองพันห้า
แล้ว ผมดูได้ว่าเอ๊ะหนึ่งกล่องราคาต้นทุนจริงๆมันแค่สามร้อยนี่ ค่ะ
หรือแค่ห้าร้อยเองทำไมมาเป็น สองพันห้าร้อย

ใช่ค่ะ อาจารย์ก็จะทราบ เพราะนั้นก็สามารถบอกโรงพยาบาลได้เลยว่า
เราขอเอาใบสั่งยาไปซื้อยาข้างนอก
ถ้าเราเป็นคนไข้นอกนะฮะ
ทีนี้ปัญหาก็คือคนไข้เนี่ยจะมีอะไรมีความรู้ทางเทคโนโลยี
หรือจะกล้าไปสอบไปซักเขาไหม
ถ้าโรงพยาบาลเอาเปรียบเกินเหตุอันนี้คือปัญหานะ
อันอันหนึ่งที่คนไข้ ในกรณีที่คนไข้ที่ไปพบ
ตัวเองก็จะทราบว่าตัวเองใช้ยาอะไร

ก็สามารถที่จะตรวจสอบกับร้านขายยาได้ว่า ยาที่เราใช้เนี่ยจริง ๆ แล้ว
ถ้าเป็นยาที่ซื้อได้ในร้านขายยาเนี่ยไม่ใช่ยาควบคุมพิเศษนะฮะ
เพราะยาควบคุมพิเศษบางรายการเราก็อาจจะซื้อที่ร้านขายยาไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไป ตรวจสอบราคาที่ร้านขายยาได้
เพราะ ฉะนั้นถ้าเราพบว่าเออที่เราจ่ายที่โรงพยาบาลเนี่ย ครับ
แพงกว่าร้านขายยามากเราก็สามารถที่จะ เอาใบสั่งยามาซื้อที่ร้านขายยาได้
ซึ่งอันนี้ก็ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะต้องไปตรวจสอบด้วยตัวเองฮะ
กับร้านขายยาข้างบ้าน นะฮะ ว่าอย่างเช่น ยาที่เราใช้อยู่ห้ารายการเนี่ย อืม ทีนี้ ครับ
แต่ละครั้งที่เรารับจากโรงพยาบาลเนี่ยสมมุติว่าค่ายาประมาณสัก
สามพัน สี่พัน บาทเนี่ยเราก็ ไปตรวจสอบว่าถ้าเราซื้อที่ร้านขายยาทั้งหมดเนี่ย ฮะ
เราจะต้องเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถเป็นข้อมูลในการที่จะไปบอกโรงพยาบาลว่า
เที่ยวนี้เราขอไปซื้อยาข้างนอกได้ถ้าเราพบว่ามันแพงกว่านี่คือหมายถึงว่าผู้บริโภค
ดำเนินการด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้ในกรณีที่ว่า เอ๊ะแพงมากแพงน้อยจำไป
จำเป็นต้องไปร้องที่ กรมการค้าภายในที่เขาเปิดแผนกให้ร้องเรียนโดยเฉพาะเนี่ย
ตัวเลขมันมันควรจะเป็นประมาณเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าแพงมากแพงน้อย
เช่นสมมุติ ไปซื้อข้างนอกกล่องหนึ่งห้าร้อย โรงพยาบาลควรจะขายเราประมาณเท่าไหร่
ถึงจะเรียกว่าพอพอสมเหตุสมผล จริงๆแล้วเนี่ย
ต้นทุนของยากับการเก็บยาต่างๆของร้านขายยากับโรงพยาบาลเอกชน
ก็อาจจะไม่แตกต่างกันมากแต่แน่นอน
โรงพยาบาลเอกชนขณะนี้ก็อาจจะพยายามอย่างเช่นบางโรงเรียนก็เห็นว่ามี
อะไรนะฮะการ ใส่ยาให้กับผู้ป่วยโดยอัตโนมัติ
โดยใช้เทคโนโลยีต่างๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นต้นทุนที่โรงพยาบาล
ลงทุนนะฮะซึ่งซึ่งแต่ถ้าถามว่ากี่เท่าเนี่ย
ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะเป็นความพึงพอใจของผู้บริโภคด้วย
ที่คิดว่าถ้าเท่านี้เราโอเคแล้วเนี่ยเราก็ซื้อ โรงพยาบาลได้
แต่ถ้าเราคิดว่าเอ้ยมันแพงกว่าแล้วไม่เหลือบากกว่าแรง ครับ
ร้านขายยาอยู่ใกล้ๆบ้านนี้ก็แอนคิดคิดว่าอันเนี้ย
ก็เป็นเรื่องที่ผู้บริโภคสามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง
คือที่ผ่านมาเนี่ย โรงพยาบาลหลายแห่งเอาเรื่องกำไรจากการจ่ายยานี่แหละ นะคะว่าแบบไหนที่
พูดง่ายๆว่าหล่อเลี้ยงโรงพยาบาลเพราะ ไอ้ตัวอื่นเนี่ย ถูก ต้องค่ะ ดร.
ตัวอื่นเนี่ยค่าห้องมันก็เช็คกันได้
ค่าบริการทางการแพทย์พบหมอทีนึงเท่าไหร่ค่าผ่าตัดเท่าไหร่
มันก็เช็คกันได้ฉะนั้นไอ้ราคายานี่แหละ
ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ มันบวกลบได้ตามใจชอบที่ผ่านมานะ
ล่าล่าสุดก็มีเรื่องร้องเรียนนะฮะอาจารย์สุภาพว่า อ่า
เขาไปนอนคืนนึง ด้วยอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์
คืนเดียวเนี่ยก็เกือบหนึ่งแสนบาท และพบว่า อ่าแต่ว่าเขาก็มีการ อ่าอ่าโอ้โห
เรียกว่า ข้อมือเนี่ยแตกนะฮะ อืม
ก็ต้องมีมีการ อ่าใส่เฝือกแล้วก็เอ่
นอกจากใส่เฝือกเนี่ยก็พบว่าค่าอาหาร เอ่อ
จริงก็เข้าไปกลางคืนแล้วทานมื้อหนึ่งตอนเช้า
สองพันเก้าร้อย บาท ฮะ แต่ว่าเอ่อ โอ้โห ฮะ
เขาเขาก็ทำเรื่องร้องเรียนไปนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ครับ
คือก็อยากเห็นว่าผู้บริโภคอย่างเราเราเนี่ย
ถ้าคิดว่ามีอะไรที่ผิดปกติเนี่ยก็ต้องร้องเรียนไป แล้ว ครับครับ
เรียนได้สอบถามทางกระทรวงพาณิชย์ว่าเอ๊ะทำไม
ยังไม่เห็นมีการประชุมคณะกรรมการที่พิจารณา
เรื่องร้องเรียนเพราะเห็นว่าก็มีเรื่องร้องเรียน ครับ
กระทรวงพาณิชย์ก็ให้ข้อมูลว่าถ้าเป็นเรื่องที่สำนักงานวินิจฉัยได้เลยว่า
อันนี้เข้าข่าย ราคาแพงเกินสมควรเนี่ย
ทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะพิจารณา เรียกว่าส่งให้กับตำรวจในแง่ของการดำเนินการ
เพราะ ว่าการเปรียบเทียบปรับที่ เกินกว่า ครับครับครับ
ในอำนาจของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็จะเป็นอำนาจของทางฝั่งกระบวนการยุติธรรม
เอานะในฐานะคนเฝ้ามอนิเตอร์เฝ้ามองอยู่
คุณสาลีคิดว่าเรื่องนี้มันมันควรจะได้ผลในระดับที่
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะแล้วก็คิดว่าเอ่ครับครับ
การสนับสนุนจากผู้บริโภคเนี่ยจะช่วยเพราะอย่างที่เรียนเคยให้ข้อมูล
กับอาจารย์สุภาพว่าขณะนี้คนที่ไปใช้บริการกรณีฉุกเฉิน
แสนกว่ารายเนี่ย มีเพียงในรอบ ยี่สิบสอง เดือนเนี่ยมีเพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ที่เข้าข่ายเป็นฉุกเฉินสีแดงและไม่ต้องถูกเรียกเก็บเงิน
เพราะฉะนั้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ถูกเรียกเก็บเงิน
ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยแหละที่มีแนวโน้มที่จะเรียกว่าได้รับผลกระทบจากค่ารักษาพยาบาลแพง
เพราะฉะนั้นข้อเสนอของเราต่อไปก็คือว่าคนที่ถูกวินิจฉัยว่าไม่ใช่ฉุกเฉินเนี่ย
ก็ควรจะจ่ายเงินตามอัตราฉุกเฉิน ด้วยเงินสดของตัวเอง ครับ

ไม่ใช่พอไปแล้วบอกว่าไม่ฉุกเฉินเนี่ยคุณก็ถูกเรียกแบบอัตราจ่ายเงินสดทั่วไป
ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้คนที่เข้าไปใช้บริการในกรณีฉุกเฉินเนี่ยก็จะลำบากมากนะครับ
ซึ่งบางคนก็ไม่ได้ร่ำรวยเพราะคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะไปใช้สิทธิ์ฉุกเฉินได้
แต่ว่าข้อจำกัดเรื่องการฉุกเฉินเนี่ยมันมีมากว่า เฉพาะคนที่หมดสติ ครับ
ไม่รู้สึกตัวอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนจะไม่เข้าข่ายสีแดงถึง
แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นมากที่อยากเห็นว่า
ครับขอบขอบคุณฮะคุณสาลีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สรุปว่าเราต้องรักษาสิทธิ์ครับ ถ้าถูกเอาเปรียบแล้วก็นิ่งเฉยยินดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
มันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ต้องตื่นขึ้นมารักษาสิทธิ์
ช่องทางการร้องเรียนมีแล้วช่องทางตามกฎหมายที่จะเอาเรื่องมีแล้ว
นี่คือเรื่องใกล้ตัวอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องของคนชั้นกลางที่ต้องไปพึ่งพาโรงพยาบาลเอกชนนะฮะคุณบุ๊คครับน้ำแข็งครับ